เวลาที่เจอตำรวจปรับอะไรใดก็ตาม
คุณผู้ชมเคยต้องโอนค่าปรับให้กับตำรวจตรงนั้นเลยไหม

ถ้าเกิดเราทำผิดเนี่ยตำรวจจะเขียนใบสั่งให้เรา

นี่คือคำถามของผู้หญิงคนนี้เหมือนกันค่ะ

แล้วก็บอกให้เธอโอนเงินตรงข้างถนนตรงริมถนนนั้นเลย
ทีนี้พอเธอบอกว่าไม่มีเงินที่จะโอนให้เนี่ย

พอเธอไม่ไปโรงพักเอาตำรวจจะใส่กุญแจมืออีก

คลิปนี้ยาวหน่อยแต่คุณผู้ชมดูแล้วจะเข้าใจเหตุการณ์

เจอแต่แบบว่าได้ใบสั่งกลับไป หนูไม่เคยที่จะมาเจอโอนเงินตรงเนี้ย เออ ผิดแค่
นี้จะให้ไปโรงพักจะให้ติดคงติดคุกป่ะเปล่า แล้วมีที่ไหน

ค่าปรับไปอะไม่ได้โอนเข้าโรงพักนะโอนเข้า
บัญชีส่วนตัวด้วย ใช่ไหมเมื่อกี้ตะคอกใส่ผมไว
เฮ้ยผมก็คนเหมือนกัน หนูแค่ข้องใจว่า จะเนี่ยหนู

สั่งให้พวกคุณไปโรงพัก คุณถูกจับแล้วนะ ไป

สั่งให้คุณไปโรงพักคุณไปไหม ก็ใส่กุญแจมือ โอ้ยมันเสียเวลา ใส่กุญแจมือผมเรื่องอะไรครับ ผมสั่งให้เขาไปโรงพักเขาไม่ไปใส่กุญแจ

แล้วก็ได้ยินสิ่งที่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาพูดใช่ไหมคะเหตุการณ์

น้อยที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

แล้วปรากฏว่าถูกตำรวจเรียก

ว่าผิดอะไรแต่ตำรวจสั่งปรับไปพันหนึ่ง

ตำรวจก็อะงั้นก็โอนเข้าบัญชีโอนตรงนี้แหละ

เอ้าทำไมตำรวจไม่เขียนใบสั่ง

ทำไมให้โอนเงินตรงข้างถนนแบบนี้เลยล่ะ
แล้วพอเธอไม่ได้โอนตังค์เนี่ย

แล้วก็มีจังหวะที่เหมือนกับจะโวยวายจะเสียงดัง

แล้วพอฝั่งเธอไม่ยอมไปโรงพัก

คุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากหาคำตอบใช่ไหมคะ

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงค่ะ

ไปตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้

รอจนกว่าผลสอบข้อได้จริงจะออกมา

คือเขาบอกว่าเป็นการกวดขันวินัยจราจรตามปกติ

ทางผู้การบอกว่าดูวิธีการของเจ้าหน้าที่แล้ว

สามารถที่จะโอนค่าปรับแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน

ภาวะสถานการณ์โควิดสิบเก้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ลดการสัมผัสลดการพบเจอไหมอันนี้ไม่ทราบนะ
แต่ทีนี้ผู้การบอกนะว่ามันไม่ได้ทุจริต

กรณีที่จับผู้เสียหายใส่กุญแจมือ
แล้วก็จะบังคับให้ไปโรงพักแต่เรื่องนี้เนี่ยเรื่องจับใส่กุญแจมือเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องมีการสอบปากคำทางฝั่งผู้เสียหายนะ ถ้าเกิด ค่ะ

ตำรวจทำผิดจริงก็ต้องโดนลงโทษทางวินัยด้วยเหมือนกัน อืมนี่ทีมข่าวของเราคุยกับคุณนาวนะ อืม

โทรมาหาหนูเลยไม่เห็นมีไม่เห็นมีใครมาขอโทษเลย
ไอ้ที่โทรมาเนี่ยโทรมาทำอะไรรู้ไหม
ให้ลดให้ลบคลิป เออ เอ้า
แล้วก็ให้แก้ว่ามันเป็นความเข้าใจผิดของตัวคุณนาว

มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นดังนั้นดิฉันยืนยันค่ะ

แล้วก็มีตำรวจเนี่ยติดต่อให้เธอเนี่ย

คุณนาวบอกว่าโอ๊ยต้องทำงานที่อ่างทองทุกวันไม่ว่างหรอก
เนี่ยที่มันเป็นข่าวนี้ไม่ได้ต้องการจะเรียกร้องอะไรนะ
อยากให้ตำรวจอย่าพูดจาข่มขู่คุกคามได้ไหม
คุยกับประชาชนดีมีอีกหลายคนเขาก็คงไม่ได้รู้เหมือนฉันนั่นแหละ
ว่ามันสามารถโอนตังจ่ายค่าปรับได้ด้วย

เนี่ยเขาก็เลยบอกนี่ไงเขาถึงบอกว่า
จริงแล้วตำรวจต้องออกใบสั่งไหม
ใช่คือเธอบอกว่าถ้าเกิดตำรวจออกใบสั่งเรื่องมันก็อาจจะจบก็ได้ ใช่

นะถ้าใครเคยมีประสบการณ์ในการโดนจับปรับ

เพื่อที่จะชำระค่าปรับตรงนั้นเลยเนี่ย
ลองส่งข้อความมาอธิบายบอกเราหน่อยก็ได้นะคะ